เหล้ากันไม่สนใจเรื่องของคำเตือนสถานการณ์โควิด
อะไรเลยนะครับแล้วทีนี้พอพูดจาไม่เข้าหูกันเนี่ย ก็ ค่ะ
โอ้โหรูปแบบเดิมนะคะกินเหล้าเมาพูดจาไม่เข้าหู
แล้วตีกันอย่างเงี้ย นี่นี่ตอนตีกันแล้วเห็นไหมฮะเยอะแยะไปหมดอะ
ไหมครับหน้ากากอนามัย อยู่ไหนก็ไม่รู้ เห็นไหมฮะนี่ครับภาพ
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้นะครับคือเดิมเนี่ยฝั่ง
ที่เข้าไปตีเขาเนี่ยกับฝั่งที่ ที่ถูกเขาตีเนี่ยวงเล่าเนี่ยเขา
อยู่ใกล้ใกล้กันนะฮะที่หน้าหอพักแห่งหนึ่งในพื้นที่หมู่เจ็ดตะบน
บางฉลงอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะพอพอเริ่มดึกเหมือนกับว่าอีก
ฝ่ายหนึ่งเขาก็ขยับโต๊ะไปไกลหน่อย คงเหมือนกับว่ารู้ว่าเริ่ม
เขม่นเขม่นกันแล้ว สุดท้ายฮะ พูดกันไปเถียงกันมาอีกฝั่งหนึ่ง
เดินเข้าไปแล้วก็เอาขวดเหล้าเนี่ยไปตีเขาก่อนเลยคนที่ก่อเหตุนี่
ครับ นายสมชายชูประเสริฐอายุห้าสิบปีเราทำลูกศรไว้ให้แล้ว เดินมา
แล้วนะครับ ไปตรง โต๊ะหินอ่อนอะนะก้มหยิบขวดเหล้าตีหัวนายมน
ชัยสิริชัยอายุยี่สิบเจ็ดปี คนที่เราทำลูกศรเอาไว้นะครับนายสมชายนี่
ไปตีเขาอีกคนนึงนายสลาวุฒิกุลสังอายุสี่สิบห้าเนี่ยคนนี้อยู่วงเดียว
กับนายมนชัยนะพยายามเข้าไปห้ามค่ะก็โดนไปด้วยถูกขวดเหล้า
ฟาดไปที่คอกับศีรษะจนบาดเจ็บเหมือนกันแล้วก็ทีนี้ก็
ละมุนวุ่นวายแล้วฮะเจ็บไปสองนะครับมีคนแจ้งตำรวจนะฮะ
สพบังพลีสมุทรปราการก็รีบมาระงับเหตุตรวจสอบที่เกิดเหตุ ตอน
ถึงเนี่ยทางร่วมกับตันยูก็มาด้วยเพราะมีคนเจ็บนะครับ
แต่ละคนเนี่ยแม่อากงอาการจะเป็นยังไงก็ไม่รู้นอกจากบาดเจ็บ
เนี่ยก็ต้องป้องกันโควิดสิบเก้าไว้ก่อนคนเจ็บสองคนนะครับนาย
มนชัยกับนายสารวุฒินะครับหัวแตกครับถูกขวดเหล้าตีเลือดอาบ
เลยนะฮะ นายสลาวุฒิคนเจ็บบอกว่าตัวเขากับนายมนชัยกับเพื่อน
คนนั่งดื่มเหล้ากันอยู่ดื่มตั้งแต่บ่าย บ่ายมาถึงเย็นพอ
เย็นเนี่ยคู่กรณีคือนายสมชายเนี่ยมาตั้งอีกวงนึงนะฮะที
นี้ต่างฝ่ายต่างเสียงดัง นะตัวเขาก็พยายามจะเขยิบออกมาให้ไกลหน่อยนะครับ
สุดท้ายเนี่ยมีเรื่องจนได้
นายสมชายคนก่อเหตุยอมรับว่าก่อเหตุจริง

อ้างว่าอีกฝั่งหนึ่งพูดจาไม่เข้าหูนะครับ
ก็เลยเอาขวดเหล้าไปตีเขาเลย

เหมือนไม่ใช่คนสัญชาติเราพี่

ผมก็ไม่รู้นะแต่มันพี่ถูกผมอะผมก็เลยพูดอะไรแรงไป
ผมก็ไม่รู้แต่เขาบอกว่าแล้วพี่มีปัญหาอะไรกับผมเปล่า
คือจะสัญชาติไหนก็ไม่เกี่ยวคุณไปทำร้ายเขาอย่างนี้ไม่ได้
ใช่ไหมฮะที่สำคัญในช่วงเวลานี้เนี่ย
คุณหมอนะพยาบาลเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย
ทำงานหนักกันแทบตายป้องกันโควิดสิบเก้า
คุณจะแหมไม่ดื่มเหล้าตอนนี้มันจะตายหรือยังไงใช่ไหม

หรือจะไปนั่งเนี่ยคุณก็ไปนั่งดื่มในห้องสิใช่ไหม

จะไปดื่มในห้องของคุณเองอะไรเองคุณก็ดื่มไป
มันจะเป็นจะตายหรือยังไงไม่ได้ตั้งวงดื่มเหล้ากันเนี่ย
สุดท้ายตำรวจแจ้งข้อหานะฮะทำร้ายร่างกายกันทะเลาวิวาส
แล้วก็แน่นอนครับก็คือเรื่องของการฝ่าฝืนเกี่ยวกับกฎหมายในช่วงของโควิด
ค่ะเห็นใจคนทำงานค่ะไหนจะตำรวจไหนจะพยาบาล
ต้องไปตรวจไปดูว่าเขาเป็นโควิดสิบเก้ากันด้วยหรือเปล่านะคะครับ